มาดูกรณีที่คุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ
ท่านแจ้งความเอาผิดเพื่อนบ้านบอกมาเขย่าประตูบ้านฉันทำไม
แล้วมาทุบกระถางต้นไม้หน้าบ้านฉันทำไม
ปรากฏว่าภายหลังนะครับเพื่อนบ้านคู่กรณีออกมาแฉกลับ
ออกมาแฉกลับด้วยการเอาหลักฐานกล้องวงจรปิดเนี่ย
มาให้ดูบอกว่านี่ไงนี่ไงนี่ไงใครทำ

ว่าตรงนี้จะต้องสะอาดทุกซอย ตรงนี้ก็สะอาดแต่พวกมันนั่นแหละ

ในนี้เมื่อก่อนตอนยังไม่มาอยู่อะตรงนี้
สวยเหมือนเดิมแหละครับ ไม่ปลูก เดี๋ยวต่อไปก็ ต้องเฉดหัวพวกมันไปก่อน แล้วมันตัดของอาจารย์หมดเลย ทีนี้
มันมีสิทธิ์อะไรอะ แม่งมันไม่บอกล่วงหน้าด้วยแล้วจะได้จ้างคนมา
ไม่มีหนังสือไม่มีบอกอะไรสักคำนึง
ไอ้พวกหมาเล่ร่อนจรจัดแม่งมันมาแค่มาเช่าบ้านเขาอยู่มันมีสิทธิ์อะไรนี่บ้านเราซื้อนะ
ไม่ทัน ตำรวจไม่ทันได้พูด ไม่ได้พูดเลยเมื่อกี้นี้นะฮะ
คุณยายคนที่กำลังต่อว่าชาวบ้านอยู่นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรรมการหมู่บ้านอะไรพวกนี้
ที่กำลังเข้าไปตัดต้นไม้ข้างบ้านซึ่งลุกล้ำพื้นที่ส่วนกลาง
ชื่อว่านางสิริพรปศิรพัฒน์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีหนึ่งในชาวบ้านที่นะฮะ
กำลังต่อว่าอยู่นั้นคือนายนัทพงศ์หน่ายคอนอายุยี่สิบหกปี
เป็นเพื่อนบ้านที่คุณยายไปแจ้งความกับตำรวจสพบางบัวทอง
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะนายนัทพลกับน้องชายเนี่ย
เขย่าประตูหน้าบ้านของยายแล้วก็ไปปลาขวดไปปลาขยะใส่บ้าน
แล้วก็ทำลายกระถางต้นไม้หน้าบ้านแตกเสียหาย หลังจากที่ต่อว่าชาวบ้านแล้วนะครับ
คุณยายก็เข้าไปในบ้านแล้วไปนั่งร้องไห้ตัดเพาะบอกกรรมการหมู่บ้าน
ทำไมไม่มาแจ้งก่อนว่าจู่ก็มาตัดแบบนี้นะ
แม้จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางแต่ต้นไม้เหล่านี้เป็นทรัพย์สินของเธอ
และจะแจ้งความเอาผิดกับคนเหล่านี้ทั้งหมดฐานทำลายทรัพย์สิน
อ่านั่นแหละฮะขณะที่นายนัทพงศ์นะครับคู่กรณียืนยันว่า
สิ่งที่นายสิริพรกล่าว
แต่บอกว่านางสิริพรไปยั่วยุเขาก่อน
ทีมข่าวได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ซึ่งติดอยู่กับบ้านของคุณยายเอามาดูมุมนี้บ้าง
จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งคล้ายนะขีดเส้นใต้สามเส้นสี่เส้นก็ได้
คล้ายคุณยายเดินมาจากบ้านเอาน้ำอะไรบางอย่าง
ไม่รู้มาสาดที่หน้าบ้านของชาวบ้านลายนี้
ส่วนอีกคลิปนะครับที่เจ้าของบ้านถ่ายไว้คือ
คุณยายเนี่ยเดินมาที่หน้าประตูบ้านแล้วเด็ดใบไม้ในกระถางหน้าบ้าน
แล้วก็ทิ้งใบไม้กระจัดกระจายลงพื้นแล้วก็ยังถมน้ำลายก่อนจะเดินกลับไปด้วย
นี่แหละฮะขณะที่นายสลาวุฒินินเรื่อง
คนนี้เป็นประธานนิติบุคคลบอกเป็นคนกลางลำบากใจจริง
ลำบากใจยังไงพี่เขาบอกว่า
ข้อพิพาทระหว่างคุณยายสิริพรกับนายนัทพงศ์เมื่อกี้นะ
รวมถึงเพื่อนบ้านคนอื่นเนี่ย
กรรมการหมู่บ้านได้เจรจาให้หลายครั้งแล้ว
แต่บางประเด็นมันเกินอำนาจของนิติบุคคลนะครับ
คือมันไปเป็นคดีความอะไรกันนะครับก็ต้องพึ่งตำรวจไป
ส่วนเรื่องที่กรรมการหมู่บ้านตัดต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้านของคุณยาย

ก็มันเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะฮะใครจะไปใช้ประโยชน์ไม่ได้
ส่วนคดีต่างนานาที่คุณยายแจ้งความเพื่อนบ้านเอาไว้
ตอนนี้ยังไม่มีการไกล่เกลี่ยแต่อย่างใดนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
ครับนี่แหละฮะปัญหาคลาสสิกที่สุด
ปัญหาหนึ่งของคนก็คือปัญหาเพื่อนบ้าน
ขิงก็ราคาก็แรงจริงงานนี้นะฮะ